คุณผู้ชมจากกรณีที่คุณบินบรือฤทธิ์กับคุณไทยเอกพันธ์เนี่ย
เขาลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยจากโควิดสิบเก้ามากมาย
แล้วก็ได้บังเอิญไปเจอกับอดีตนักร้องดังอย่างคุณอาแสงสุรีรุ่งโรธ

ได้โผล่มาคิดว่าต้องสร้างชีวิตใหม่ผมแน่นอน

เพราะคุณหมอบอกไว้แล้วถ้าผมเปิดบัญชีบริจาค มีแน่นอน

แต่ที่พูดว่าน่าสงสารอยู่อย่างนั้นแหละ

คือเขาไม่รู้ว่าผมเนี่ยยากจนจริง

จะบอกว่าให้คิดสมัยกลับมองมองดูดี
ผมไม่ได้สร้างภาพครับที่เจ้านายผมเข้าไปในบ้าน
ที่เห็นกระท่อมผมอยู่ในกรุงเทพ

ยังไงก็ขอให้คุณอาผ่าตัดรักษาดวงตาสำเร็จนะคะ

ค่ะก็ถ้าใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันนะคะ
ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันแล้วกันต่อกันที่หนึ่ง